คุณผู้ชมครับหลังจากเราผ่านวันหยุดยาวมาห้าวัน
วันนี้เรื่องของการท่องเที่ยวคึกคักขึ้นมานะครับ
เนื่องจากว่าทางด้านของผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวออกมา
ร้องขอรัฐบาลอยากจะให้มีการประกาศวันหยุดยาวเพิ่มเติมแบบนี้ครับ
เพราะว่าวันหยุดยาวห้าวันที่ผ่านมาส่งผลให้เม็ดเงินสะพัด
เรื่องของการท่องเที่ยวมากกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทครับ
นายภูริลิ้มถาวรรัฐนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวในประเทศประเมินนะครับ
ว่าช่วงวันหยุดยาวเทศกาลเข้าพรรษา
ระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา
ประชาชนออกมาเที่ยวคึกคักทีเดียวนะครับ
มีทั้งชาวไทยออกมาเที่ยวก็ประมาณ สี่แสนถึงห้าแสนคน
มียอดการใช้จ่ายต่อคนเพิ่มขึ้นนะครับ
วันละ สองพัน เป็น สามพัน บาท
คาดว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดทะลุเป้าหมายคือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับ

สาเหตุสำคัญที่ทำให้การท่องเที่ยวคึกคัก
จากว่ารัฐบาลมีการประกาศวันหยุดยาวหลายวัน
ประชาชนก็มีเวลาในการพักผ่อนท่องเที่ยวจับจ่ายซื้อของนะครับ
ในการเข้าไปร่วมกิจกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ทั้งวันอาสานหาบูชาวันเข้าพรรษานะครับ
จึงเสนอรัฐบาลประกาศวันหยุดยาวเพิ่มเติมในวันสำคัญ
อย่างเช่นวันออกพรรษาแล้วก็วันขึ้นปีใหม่นะครับ
ขณะที่นายุทธศักดิ์สุพศรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เขามองบอกว่าการประกาศวันหยุดเนี่ยช่วงที่เหลือของปีอาจจะยากหน่อย
เพราะว่าเริ่มเข้าสู่ช่วงของฤดูการท่องเที่ยวแล้ว
รัฐบาลจึงไม่จำเป็นต้องหามาตรการมากระตุ้นเพิ่มเติม
ประกอบกับการหาวันหยุดในลักษณะแบบเป็นฟันหลอ
เหมือนช่วงห้าวันที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องยากพอสมควร
ถ้าเอกชนสนใจคงจะต้องมีการหามรือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เป้าหมายการท่องเที่ยวในปีนี้
เชื่อว่าจะสามารถทำได้ตามเป้าไว้ที่รายได้ไม่ต่ำกว่า สองล้านห้าแสนแปดหมื่น ล้านบาท
แบ่งเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่น ล้านบาท
ที่เหลือเป็นในส่วนของนักท่องเที่ยวไทยครับ